สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ยังคงเกาะติดสถานการณ์พายุดอมเรยนะครับ

ขณะนี้เองก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัว
ก็จะมีการกระจายฝนออกมาจากตัวของพายุ
ฝนเหล่านี้นั้นจะไปปกคลุมพื้นที่ไหนบ้าง

ซึ่งตอนนี้ปัจจัยสำคัญครับที่มาทำให้ พายุลูกนี้สลายตัว

หลังจากสลายตัวไปแล้วพายุลูกนี้
ก็จะเอาฝนไปเพิ่มเติมกับกลุ่มฝนที่เกาะตัว
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างดังนั้นในบริเวณดังกล่าวฝนยังตกชุกหนาแน่นนะครับ

อากาศร้อนกับอากาศชื้นพอดี ซึ่งกลุ่มฝนเหล่านี้แหละครับน่าจับตามองนะครับเพราะว่าลมหนาวนะครับจะเป็นตัวที่จะผลักดันให้กลุ่มฝนเหล่านี้นั้นกระจายตัวตามจุดต่างๆของประเทศไทยต่อไป

ก็จะมาทางทิศตะวันออกเชียงเหนือเข้าทางอีสาน
หลังจากลงไปในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลาง

ก็เลยต้องวกขึ้นกลับไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

จึงเป็นเส้นทางที่จะเกิดการกระจายตัว
ของกลุ่มฝนในบริเวณตอนบนถึงตอนกลาง

และสิ่งที่ตามมาก็คืออากาศหนาวเย็น
ดังนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องครับ

ก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับสายฝน

ช่วงวันที่หกเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ส่วนวันที่เจ็ดนั้นเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ส่วนตอนบนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ